มาพูดถึงเรื่องละครไทยในบ้านเรากันบ้าง
คือเวลาเขาวางประกบคู่พระนางเอาไว้
มันก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อย
แต่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากมรสุมข่าวของสาวแมทพิรณีหรือเปล่า
คือเธอเนี่ยถอนตัวออกจากละครเรื่องเกมปรารถนาที่ถูกวางประกบคู่กับนายนพัฒน์ไปแล้ว
ล่าสุดฟากน้องนายค่ะก็ไม่ได้ไปต่อในละครเรื่องนี้เหมือนกันปลิวเหมือนกัน
ส่วนสาเหตุเป็นมายังไงให้น้องนายชี้แจงเลยก็แล้วกันจ้า
ความจริงผมก็ติดตามนะแล้วก็เหมือนมันไม่ได้มีการ confirm ตั้งแต่แรก
แล้วตั้งแต่มีข่าวออกไปอย่างนี้ครับผมก็ตอนนี้ก็ แล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นชอบเลยครับ
ผมมีเท่าเรื่องของใบเฟิร์นเรื่องเดียวครับผมก็คือเรื่องสร้อยสบันงา

แล้วก็เหมือนผมก็เห็นพร้อมทุกคนแหละที่มีภาพออกมาผมก็ยังตกใจอยู่เลย
เพราะว่ายังไม่ได้มีการ confirm อะไรทั้งสิ้นครับผม ไม่ใช่ว่าเป็นการแบบยุบโปรเจกต์ไปเพราะว่า
ผมว่าไม่น่านะครับก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่ช่องสามตัดสินนะครับ
ยังไงผมก็ตามนั้นฮะแล้วก็ตอนนี้ผมเพิ่งถ่ายอีกเรื่องหนึ่งเสร็จแล้วก็มีอีกเรื่องนึงรับต่อเลยด้วยซ้ำ
ยังมีละครให้ติดตามกันยาวแหละไม่ต้องเสียอกเสียใจไปนะคะ
รถคู่ใจที่ขับมานานหลายปีเจ้าตัวบอกว่าคือระยะหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้
คือไม่ค่อยได้ขับเองนั่นแหละเพราะว่ามีคุณแม่แล้วก็มีคนขับรถช่วยดูแล
ก็คือน้องนายทำงานเยอะใช่ไหมก็ทำงานกลับดึกอะไรอย่างนี้
ก็คุณแม่ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะไม่เกี่ยวกับว่ารถใหม่ถูกฉลกอะไรต่างนะจ๊ะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีแพลนว่าจะซื้อรถใหม่ด้วยแต่ว่าคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนในวงการบันเทิงเนี่ย
เขาก็จะมีคนขับรถเพราะว่าเวลาเดินทางจะได้ไม่เสียเวลาคือจะได้พักผ่อนได้ไง
ยิ่งทำงานเยอะอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าพักผ่อนเยอะด้วย
แต่ที่โฟกัสเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องนายมีรถคันใหม่อยากรู้ว่าใครจะนั่งข้างมากกว่า
ดิฉันโฟกัสทะเบียนรถอย่างเดียว โอ้โหอันนี้รู้เลยว่าสายไหนนะคะคุณผู้ชม